ตอนนี้ก็ได้เวลาดีดึกพอสมควร ใกล้ๆสี่ทุ่มนะครับ ผมเห็นเรื่องนี้แล้วเนี่ยต้องบอกเลยว่าโอ้โหนี่พื้นที่บ้านคุณย่าผมเอง นะก็อยู่แถวๆนั้นนั่นแหละผมแต่ไม่รู้ว่าบ้านเออมีอย่างนี้ด้วยเหรอนะ ครับมีบ้านหลังหนึ่ง ค่ะ อืม ค่ะ
คุณผู้ชมครับที่จังหวัดอ่างทองนะ
ชาวบ้านบอกว่าเป็นบ้านร้างนะครับ

มันเคยเกิดเหตุเกิดคดีนะครับ

นะครับแล้วลูกสาวก็ตาย

หลังจากนั้นบ้านนี้ร้าง

แต่ทุกวันนี้

มีคนเดินจูงกันไปจูงกันมา

ยังมีแสงไฟดวงไฟ
ปรากฏให้เห็นอยู่ที่บ้าน

ตำบลบางจักรอำเภอวิเศษชายชาญ

จะเป็นลักษณะบ้านทรงไทยแบบนี้คุณเขียนมาสอน

สมัยผมเด็กนี่ปิดเทอมคุณพ่อคุณแม่
ส่งมาอยู่บ้านย่าที่วิเศษชายชาญอ่างทองเนี่ย
โอ้โหน้ำท่วมถึงใต้ถุนบ้านอะ กระโดดน้ำเล่นกันโครมครามโครมครามแต่เดี๋ยวนี้น้ำไม่มาละนะแต่บ้านเขาก็ยังเป็นทรงนี้อยู่เห็นไหมเนี่ยโอ่งเนี่ยสมัยก่อนเขาไว้รองน้ำอาบน้ำกันนะฮะ บ้านหลังนี้มีตำนานครับ ค่ะ
ทุกผู้ชมครับตั้งอยู่ในพื้นที่ประมาณหนึ่งไร่นะครับ

มีรั้วลวดหนามล้อมรอบที่ดินอยู่
หน้าบ้านมีบ่อน้ำขนาดใหญ่อยู่
ต้นไม้นี่ขึ้นปกคลุมไปหมดนะครับ
คือสูงจนแทบมองไม่เห็นตัวบ้าน

แล้วต้องขนลุกเนี่ยนะครับก็คือ มีคนบอกว่า นะผู้
ที่เปิดเผยนะคือนางสาวสิริวงโคกภูลเป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหมู่สองตะบนบางจักรนะครับ
บอกว่าเหตุการณ์เนี่ยมันเกิดขึ้นเมื่อสิบปีก่อนนะสิบปีก่อนนะครับ
บ้านหลังนี้มีคุณแม่อายุสามสิบปีนะครับได้ ให้ลูกสาววัยสองขวบดื่มนมผสมยาพิษ
แล้วพอลูกสาวเสียชีวิตแม่ก็นี่ฮะผูกคอตาย
ตามลูกสาว เดี๋ยวฟังท่านผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านเล่าดีกว่า
คือบ้านนี้เสียชีวิตคือสามศพที่ที่น่าตกใจแล้วก็น่ากลัวก็คือ
แม่กับลูกนะคะแม่คือ จับลูกเนี่ย
กินยาโดยผสมในนมให้ลูกกินแล้วก็ตัวเองเนี่ย
เมื่อมองดูลูกว่าเสียชีวิตแน่นอนแล้วตัวเองก็ได้ผูกคอตาย
นี่ฮะปัจจุบันบ้านหลังนี้ร้างนะครับแต่
มันมีความน่ากลัวก็คือ กลางคืน เวลามีคนขี่รถขับรถผ่านบ้านหลังนี้
ได้ยินเสียงเนี่ยแล้วก็เห็นดวงไฟนะครับ
ดวงไฟอยู่ในบ้านเป็นลูกไฟบางคนเห็นแสงเทียนนะครับ
มีชาวบ้านที่เพิ่งย้ายมาอยู่ที่นี่ใหม่เนี่ยมาใส่บาทตอนเช้ามืด
เห็นผู้หญิงสองคนเป็นสองแม่ลูกเดินจูงมือกัน เออแล้วก็เดินไปมารอบตัวบ้าน ค่ะ
ก็คือคนที่เขาเห็นเขาไปถามผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน
บอกผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านคะเอ๊ะเห็นคนเขาเดินจูงมือกันที่บ้านหลังนี้เป็นแม่ลูก
ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านบอกว่าโอ้โห แล้วตัวผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านเองก็เจอนะครับ
ไม่ใช่แค่ว่ามีคนมาบอกมาเล่านะเคยเจอกับตัวเองมาแล้ว
ขับรถกลับบ้านตอนดึกขับผ่านบ้านหลังนี้ เห็นดวงไฟแบบเป็นแสงนีออนอยู่ในบ้านอะ อื
จะมีใครเปิดไฟไม่มีคนอยู่คุณเข็มมาสอนค่ะนี่ครับ
ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านเปิดเผยเรื่องราวนี้นะครับก็เพื่อจะบอกว่าคนที่เชื่อเรื่องพวกนี้เนี่ย
แล้วชอบเข้ามาลองของที่นี่เนี่ยอยากจะขอล่ะว่าอย่ามาเลยนะครับ
แทนที่จะมาเนี่ยทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้กับผู้ที่ล่วงลับไปแล้วดีกว่า
นี่ฮะที่หมู่หกตะบนบางจักร อำเภอวิเศษชายชาญจังหวัดอ่างทอง